พาคุณผู้ชมมาดูเรื่องของการจะสร้างรายได้ให้กับตัวเอง
นอกจากรายได้เอาเงินไปซื้อหุ้นลงทุนในหุ้นแล้วเนี่ย
รายได้จากการเป็นสตาร์ทอัพ

สตาร์ทอัพใครๆก็เป็นได้ใครๆก็เริ่มได้นะครับ
แต่จะทำยังไงให้ประสบความสำเร็จ

ถ้าทำธุรกิจทั้งทีต้องทำให้มันสเกลใหญ่ไปเลย
เพื่อจะลดขนาดต้นทุนในการที่จะลงทุนลงแรงไป

เล็กจะใหญ่ได้ใหญ่ๆก็อาจจะล้มได้เช่นเดียวกัน
ทำไมถึงมีแนวคิดแบบนี้เกิดขึ้น

กับคุณภาววิทย์กลิ่นปทุมครับ

เล็กจะใหญ่ ใหญ่มีโอกาสจะล้ม

เขาบอกว่าโลกเราเริ่มถึงจุดการเปลี่ยนแปลง

ใช่ เพราะมันยุคตอนนี้มันยุค สี่จุดศูนย์ ถูกไหม อืม
ครับ คือมันเป็นยุคเปลี่ยนอุตสาหกรรมอีกครั้งหนึ่ง ครับ
คือเดี๋ยวนี้คนตัวเล็กสามารถขึ้นมาใหญ่ได้เลย
ที่เราเห็นวันนี้ที่อ่านข่าวเนี่ยเราเห็นเป็นไง

ไม่เอาละธุรกิจค้าปลีก ไม่เอาละเออ ครับ

แทนที่เขาต้องไปจ่ายต้นทุนเรื่องการมีสถานที่
มีมีห้างสรรพสินค้าต้องลงทุนเยอะๆ ไม่ต้องเลย
พวกนี้ก็เอาเอาต้นทุนทั้งหมดเนี่ย
เอามาเป็นพูดง่ายส่วนลดให้สินค้า

มันกลายเป็นว่าเฮ้ยถ้าเกิดทำแบบนี้ปั๊บเนี่ยถามว่า
ริงๆอะคุณมีโอกาสที่จะฆ่าธุรกิจเล็กๆเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้น
ถ้าถ้าคุณถ้าคุณเข้าใจวิธีการ

นั่นมันแปลว่าเฮ้ย มันแซงแล้วไง
เริ่มที่ไหน เริ่มในโรงรถของเจฟเบซอส
คือมีตัวอย่างอีกหลายเจ้าเหมือนกันที่เป็นระดับโลกแบรนด์ใหญ่

โทรศัพท์มือถือหลายแบรนด์ก็เป็นเหมือนกัน
ใช่ คือเหมือนเรามองข้ามสิ่ง เล็ก อืม
คือเรามองข้ามว่าเฮ้ยไอ้คนเล็กๆเนี่ยไม่ สามารถใหญ่ได้ ครับ
แต่กลายว่ายุคนี้คนเล็กๆเนี่ยแป๊บเดียวเนี่ยรวยได้เลย

คนเล็ก ๆ แป๊บเดียวก็รวยได้ ต้องเริ่มยังไง ต้องทำยังไงครับ อะ

ข้อ หก ข้อ หกข้อก็ทำได้เลย

คุณผู้ชมตั้งใจฟังให้ดี หก ข้อที่ธุรกิจแบบเล็ก
เริ่มแบบก้าวสั้นๆก็สามารถจะรวยได้มั่งคั่งได้

เนี่ยมันต้องโฟกัสที่ความต้องการของลูกค้าจริง อืม
ไม่ใช่สิ่งที่บริษัทแบบอยากจะทำไง
จริงๆอะเขาเป็นคนทำสมาร์ทโฟนคนแรกของโลกนะ เฮ้ยแต่เขา ครับ
แต่เขามองว่าเฮ้ยลูกค้าเนี่ยไม่ใช้หรอก

คือเขาไม่ได้มองในความเป็นจริงว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยลูกค้าเนี่ยต้องการอะไร
คือไปโฟกัสว่าเฮ้ยตัวเองอยู่ตรงเนี้ย
คนอื่นเข้ามาไม่ได้เรา ดูตรงนี้เราแข็งแกร่งอืม
เนี่ย เนี่ยอันนี้เป็นข้อเสีย อืม
ต้องไม่ทะนงในความสำเร็จของตัวเอง
ใช่ คือความสำเร็จแต่ละอย่างเนี่ยมันมันแยกกัน
มันไม่ใช่ว่าสำเร็จตรงนี้แล้วเอาเอามาใช้เป็นข้อ
ในอดีตเนี่ยความสำเร็จเนี่ยสมมติสำเร็จอย่างหนึ่งเนี่ยอืม

พอฉันสำเร็จสิ่งนี้แล้วเดี๋ยวไปทำ หรือก็จะสำเร็จเหมือนกัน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

ต้องรู้ว่าลูกค้าต้องการอะไรเขาอยากได้อะไร
ไม่ใช่ว่าเราอยากทำอะไรต้องดูเขาเป็นหลัก

อันที่สองเนี่ยต้องฆ่าตัวเองก่อนที่คนอื่นจะฆ่าเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องฆ่าตัวเองแล้วเราจะมีชีวิตรอด
ธุรกิจเราจะรอดไงพี่แพทย์คือไงครับ เอา
คือตัวเองเนี่ยถามว่าสามารถผลิต
รู้เทคโนโลยีสมาร์ทโฟนได้ก่อนเนี่ย
แต่คือถามว่าไอ้ตัวธุรกิจตัวสมาร์ทโฟนเนี่ย
เขาไม่ทุ่มงบประมาณลงไปเขาไม่ได้ทำอะไรอย่างจริงจังไงถามว่ามันเหมือนบอกโอ้นี่ไงไม่เกิดก็ไม่เกิดเพราะคุณไม่ได้โฟกัส แต่ที่ที่อื่นเงี้ยไม่ว่าจะเป็นที่ อืม
Samsung หรือที่ Apple เนี่ยเขาทุ่มเข้าไปเต็มที่เลย เป็น unit ใหม่เหมือนเป็นบริษัทใหม่เลย ไม่ต้องมองเลยว่ามันต้องเป็นธุรกิจคือพูดง่ายๆสร้างตัวใหม่เนี่ย ครับ อืม อืม
ถ้ามันจะใหญ่กับบริษัทเดิม หรือมันจะฆ่าสินค้าเดิมเนี่ย

นี่คือข้อที่สองที่บอกว่าฆ่าตัวเองคือต้องลงทุนพัฒนาวิจัยคิดค้น

แม้จะทำให้ธุรกิจเดิมที่เราเคยมีอยู่มันสำเร็จอยู่แล้วเนี่ย

นี่ คือข้อที่สอง ศัพท์ทางการตลาดอันนี้ข้อที่สอง

สาม อ่า อันอันที่สามเนี่ย คือ ธุรกิจปัจจุบันเนี่ย
สิ่งสำคัญต้องมองในเรื่องของการใช้ออนไลน์เข้ามา

ใช่ เพราะว่าออนออนไลน์เนี่ยออนไลน์เนี่ยมันมันช่วยให้
พูดง่ายๆทุกอย่างต้นทุนเนี่ยมันลดลงมาก อืม
มันเปลี่ยนทุกอย่างทำเข้าถึงลูกค้ามากขึ้น

ครับ สามผ่านไปข้อที่สี่ครับ
อ่ายุคนี้คือทำอะไรก็ได้ที่คนบอกว่าเป็นไปไม่ได้ ฮะอื
เพราะทุกวันทุกวันเนี้เทคโนโลยีมันทำให้สิ่งต่างๆเป็นไปได้ไง
อ่าเรามาคิดนอกกรอบเนี่ยโดยใช้เทคโนโลยีเข้ามาเนี่ย
เราจะเห็นอย่างเนี่ยแก้ปัญหาต่างๆเนี่ย
โดยใช้ออนไลน์เข้ามาเนี่ย มันเปลี่ยนทุกอย่างเปลี่ยนวิธีคิดทั้งหมดของเราอืม

แก้ปัญหาหลักๆ ที่คิดว่าปัจจุบันเนี้ย
มันเป็นปัญหาที่มันติดขัดอยู่โดยเทคโนโลยีเดิมเนี่ย
เราต้องใช้เราใช้การแก้ปัญหาเนี่ยเข้าเข้ามาเข้ามาเปลี่ยนแปลง

เช่น แต่ก่อนไม่มีทางหรอกคุณจะเรียกแท็กซี่ในแบบนี้
หรือว่าคุณจะซื้อของในสินค้าในในแบบนี้คืออะไรต่างๆพวกนี้
ถ้าคุณแก้ปัญหาได้เนี่ยปัจจุบันเนี่ยมันเป็นโอกาสมหาศาล
อะไรที่มองว่าเป็นปัญหาบางทีมันมีโอกาสอยู่ในนั้น

เออจริงจริงจริงอะข้อ ห้า ผ่านไปข้อสุดท้ายพี่แพทครับ
คือข้อสุดท้ายอย่ามองที่เงินให้มองที่การเติบโต
คือปัจจุบันปัญหาขององค์กรใหญ่ๆเนี่ยพอโฟกัสเรื่องเงินปั๊บเนี่ยครับ

ทำไปขาดทุน ไม่กำไร อืม
ริง ๆ แล้วเนี่ยมันพวกนี้พอตลาดมันใหญ่เนี่ยมันกำไรหมด
ครับ นะครับดังนั้นถามว่าในมุมเริ่มต้นเนี่ยอย่าไปมองที่กำไร
มองที่ว่าคนใช้เนี่ยแก้ปัญหาเขาแล้วมันเติบโตได้
ตรงนี้สุดท้ายมันกินตลาดทั้งหมดไง
ข้อด้วยกันดูความต้องการของลูกค้าเป็นหลัก
ต้องยอมฆ่าตัวเองเพื่อการเติบโตในอนา
คตต้องมีการพัฒนาตัวเองใช้ออนไลน์เข้ามาช่วย
อะไรที่เป็นไปไม่ได้อย่าไปคิดว่าเป็นแบบนั้นมันทำได้หมด
มองเห็นปัญหาให้กลายเป็นโอกาสแก้ปัญหาต่างๆ
แล้วก็อย่ามองที่ตัวเงินมองการเติบโตเป็นหลัก ใช่
เอาเคล็ดลับประมาณนี้ก่อน ถ้าอยากได้เพิ่มเติมไปพูดคุยสอบถามได้ครับ ครับ
หลักทรัพย์บัวหลวงเขาพร้อมจะให้คำแนะนำอยู่แล้ว
ทั้งเรื่องของการลงทุนแล้วก็การสร้างรายได้
การสร้างอนาคตให้กับตัวเองผ่านการเงินให้เงินทำงานแทน
วันนี้ขอบคุณมากๆครับพี่แพทครับ ขอบคุณครับ

ผมและคุณภาววิทย์พร้อมทีมงานลาไปก่อนนะครับ
เจอกับสองสาวสวยทั้งสองคนกันต่อเลยครับ